ในลอตเตอรี่แล้วสุดท้ายโดนโกงสองคนนี้ค่ะ
ผู้ชายเสื้อสีขาวกับผู้ชายเสื้อสีแดง
สองคนนี้เป็นผู้เสียหายเขาบอกโดนโกงไปเนี่ย
หนึ่งล้านสองแสนบาทนะคะช่วงสายวันนี้ค่ะ
นายปิยวีศรีนินกับนายธีรพัฒน์สิริรัตนพงศ์นะคะเป็นชาวอุดรธานี
เข้าไปพบกับผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานี
เดือนผ่านไปแล้วไม่มีอะไรคืบหน้าเลย
เขาบอกว่าเขาถูกผู้ชายคนนึงเนี่ยที่รู้จักกัน
หลอกให้ลงทุนซื้อขายสลากกินแบ่งรัฐบาล หนึ่งล้านสองแสนบาทอืม
คือจริงต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ได้หลงเชื่อเป็นแบบหลงเชื่อแล้วโดนหลอกเลยนะ
คือด้วยความที่รู้จักกันสนิทกันก็เคยลงทุนทำธุรกิจซื้อขายสลากมาสองสามงวดแล้ว
ไม่มีปัญหาเลยรับมาขายประมาณสักห้าถึงหกชั่วโมงก็ได้กำไรสองแสนกว่าบาทแล้วอะ
ก็เลยมีการลงทุนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นแล้วที่สำคัญที่เขาเชื่อเพราะว่า
ฝั่งคนที่ลงทุนที่ชวนเขาไปลงทุนเนี่ยอ้างบอกว่าเนี่ยมันเป็นสลากสายของอดีตรัฐมนตรีช่วยคนดัง
แล้วก็เป็นของเครือข่ายแพลตฟอร์มขายลอตเตอรี่ออนไลน์รายหนึ่งก็เลยมั่นใจว่าไม่ถูกโกงแน่นอน
จนกระทั่ง สิบหก ตุลาคมค่ะ งวด สิบหก ตุลาคม หนึ่ง พฤศจิกายน สิบหก พฤศจิกายนปีที่แล้ว สาม งวด
เขาสั่งสลากมาหนึ่งหมื่นใบแปดแสนบาทโอนค่าสลากไปเจ็ดแสนสองหมื่นพอถึงกำหนดวันรับสลากอ้าว
สุดท้ายสลากไม่ได้เงินหายแปดเดือนผ่านไปไม่มีอะไรคืบหน้าเลย

หุ้นกับเพื่อนแล้วเรามารอบที่เท่าไหร่ที่มีปัญ

อืมแล้วหมดเงินไปเท่าไหร่ ของผมหมด ห้าแสนสี่ครับ

เงินเจ็ดแสนมาจากเงินทางบ้านครับ ไปกู้กู้ไหม

ใช่ครับเป็นเงินที่บ้านใช่ครับเป็นเงินกงศรีของที่บ้าน
ใช่แล้วผมเอาออกมาหมุนผมขอทางบ้านว่าเดี๋ยวผมจะเอาออกมาหมุน
นะในตรงนี้เพื่อที่มันจะได้มีรายรับเข้าบ้าน
ถามเขาแล้วเขาบอกว่ายังไงเพราะว่าอาท้ายที่สุดเอาไม่ได้
ลอตเตอรี่ก็ต้องคืนเงินสิ ใช่ใช่ใช่ ไม่ได้ลอตเตอรี่ก็ต้องคืน
เงินสิก็เลยบอกว่าให้รอแต่ยี่ปั๊วรอรอเดี๋ยวพูดเพื่อ
เหมือนเหมือนกับว่าให้เรามีความหวังที่ที่จะได้ คือเรามีความหวัง
อยู่แล้วที่จะได้เพราะว่าเงินเราอยู่นั่นคือต่อให้ยังไงมัน
ยังไงก็ต้องรอยังไงก็ต้องรอครับอ่าแล้วแล้วทีนี้ในคำว่ารอ
เราก็รอรอก็รอมาจนสองเดือนรอจนสองเดือนก็ถึงไม่ไหว
จนต้องมาแจ้งความไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเขาให้ดูหลักฐาน
หลักฐานการโอนเงินเลยนะคะว่าเขาโอนเงินจริงแต่สุดท้ายแล้วมันศูนย์หมด
ซึ่งตอนแรกที่ส่งไปทวงถามเนี่ยเพื่อนที่ว่าเนี่ยที่ใช้ชื่อ

พอเราลองไปตรวจสอบดูค่ะปรากฏว่า
ผู้ก่อเหตุร่วมลงทุนกับยี่ปั๊วใหญ่
ชื่อพรธิวากับก่อศักดิ์ซึ่งสองคนนี้ตอนนี้อยู่ในคุกนะคะ
ถูกตำรวจขอนแก่นจับไปเมื่อกุมภาพันธ์
เพราะว่าไปหลอกลวงเหยื่อศูนย์เงินไปกว่าสี่สิบล้านอืม
เบื้องต้นผู้กำกับสถานีตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีบอกว่า
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการประชุมเรื่องคดีช่อโกง
แล้วก็แชร์ลูกโซ่แล้วก็คดีนี้รวมกันให้หมดแหละ

คือหลอกลงทุนลอตเตอรี่เอ่ยอะไรเอ่ย
จฉาชีพก็หลายกลุ่มความเสียหายก็หลายล้าน
ตำรวจเลยบอกว่าเดี๋ยวขอสืบสวนหาข้อเท็จจริง
รวมรวมทุกอย่างแล้วก็จะมาชี้แจงความคืบหน้า
แต่ขอฝากเตือนไปยังประชาชนทุกคนด้วยนะคะว่า
สืบหาข้อมูลให้ชัดเจนให้มั่นใจจริงก่อน
ว่าธุรกิจนั้นมีอยู่จริงไหมสลากมีจริงไหม

อ่าพูดถึงสลากทิพย์